ดูรถตู้นะครับรถตู้ทะเบียน หนึ่งห้าขีดหนึ่ง
สี่ศูนย์แปด กทม กรุงเทพโพทะเล ขับด้วยความ
เร็ว ร้อยยี่สิบ
ครับร้อยยี่สิบผมยังตามไม่ทันเลยครับ แซงซ้ายแซง

ไฟเบรกท้ายก็ติดข้างเดียวครับอย่างนี้อันตรายมาก

ตอนนี้ไมล์ขึ้นร้อยสามแล้วครับ
ไม่ทราบว่าผู้โดยสารจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับ วิ่งออกเลนขวาแล้วนะครับ วิ่งออกเลนขวา
อีกแล้ว รถร่วมบกส หนึ่งห้าขีดหนึ่ง

สี่ศูนย์แปด กทม แซงซ้ายป่าเข้าซ้ายนะ

ตอนนี้ไมล์เหลือร้อยยี่ครับ ไม่ทราบว่ากำหนดรถตู้วิ่ง

แซงขวาแล้วนะครับ เปิดไฟแซงขวาแล้วครับ

นี่ไมล์อยู่ที่ร้อยสี่นะครับ ตามไม่ทันเลยครับ

นะครับไฟเบรกติดข้างเดียวครับ ไฟเบรกติดข้างเดียว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับหรือทหารนะครับเรียกไปปรับทัศนคติ หน่อยนะครับ
ยี่สิบห้าศพเพิ่งผ่านมา
ท่านนายกประยุทธ์ก็สั่งการแล้วนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ